คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกับข่าวนี้นะคะ
ต้องบอกว่าคนที่ไม่ชอบสัตว์เลื้อยคานเนี่ยต้องระวังไว้เลย

นิดนึงนะคะเพราะว่าหนุ่มคนนี้นะคะสุดยอดเกลียนของเราแน็กชาลีค่ะ
ก็เป็นคลิปวีดีโอที่ถูกงูเหลือมค่ะ
งูเหลือมตัวใหญ่อะเออภาพมันค่อนข้างหวาดเสียวนิดนึงนะคะ
งูเหลือมสีเหลืองกัดเข้าให้ที่บริเวณใกล้จุดสำคัญ
คุณผู้ชมไปชมคลิปนี้เลยค่ะ ไก่นั่นหำโอ้มันโอ้โห เฉียดไปนิดเดียวเองโอ้ย โอ้ยเกือบโอ้ยเกือบโดนหำแล้วโอ้โห ไอ้งูบ้า
เป็นไก่ โอ้ยไม่ใช่ไก่นั่นหำโอ้มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยหำมันเลยนึกว่าเป็นไก่เนี่ยดูเลย โอ้โห โอ้ย

ใช่นะคะคลิปเหตุการณ์นะคะก็รายงานกันสดค่ะ
หนุ่มแน็กก็อาจจะใช้คำที่แบบเขาชอบพูดนะ
เขาก็บรรยายแบบติดตลกเอาไว้อีกนะคะว่า
โชคดีไปนะเนี่ยถ้ากัดโดนจุดสำคัญของเขาเนี่ย
ฟันแกคงหักหมดปากกรามแตกตายทรมานแน่นอน
จะบอกว่าถ้างูกัดโดนจุดสำคัญของเขา

โอ้ ตายตายตายตาย
เป็นงูที่ใจดีที่สุดและกินยากมาก
จังหวะจังหวะนั้นน้องกำลังกินไก่อยู่แล้ว

เลี้ยงงูคุณผู้ชมระหว่างทางไก่หลุดออกจากปาก
และคิดว่าตรงจุดนั้นน่ะ

เจ้าตัวจะบรรยายไว้แบบติดตลกตามสไตล์คุณแน็กนะคะ
แต่แฟนคลับก็เข้ามาให้โอ้โหเป็นห่วงด้วยอะ
บอกว่าแน็กไปตรวจอาการเช็คให้ดีก่อนนะคะ
เพราะต่อให้งูไม่มีพิษและเลี้ยงไว้เองก็ไม่ควรนิ่งนอนใจนั่นเองนะคะ

ไม่มีพิษมันจะมีพิษก็ต่อเมื่อแผลเนี่ยมันโดนหนักๆเข้านะคะ

คุณแน็กชาลีเขาทาเล็บสีแดงไม่ใช่เลือดนะ

อันนั้นเล็บเท้าสีแดงนะ

แฟนคลับก็ตกออกตกใจคือถึงแม้ว่าจะไม่มีพิษ
แต่ว่างูก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ดุร้าย
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระวังดีนะคุณแม่
เป็นห่วงนะจ๊ะดูแลตัวเองดีด้วยนะคะ